ชาวบ้านเขาฮือฮาไปเจอกับ
กบตัวนี้มันไม่เหมือนกบธรรมดา
เพราะว่ามันเป็นกบแปลก
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้คุณแปลกกว่ากบอีกนะ

คุณ น้องใบตอง

แล้วพอมองหน้าผม กลัวกลัว
อุ้ยตายแล้วทุกวันนี้ผมไม่กล้าส่องกระจกเลยนะ

มันแปลกจริง
มันอยู่ที่บ้านเลขที่แปดสิบสามทับ
ถนนแม่ตำฟากน้ำตำบลแม่ตำภูมินอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
นี่เขาพบว่าเจ้ากบตัวนี้นะมันมีความแปลกเพราะว่า
มันมีตั้งหกขา
คุณนับนะหนึ่งสองสามสี่
เอ๊ะมันมีหกขายังไงอะ เห็นเล็กข้างหน้าเห็นป่ะ
เออหรือว่ามันมันเคี้ยวอะไรอยู่ กบกินเขียด

เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเห็นให้ชัด ผมว่าเอามันขึ้นมาดีกว่า
นับเลย เดี๋ยว เอาขึ้นมาแบบนี้ชัด
ชัดเลยนะไม่ต้องดูนี่เมื่อกี้ไงที่เห็นแบบจริงด้วย
คือมันไม่ได้คาบเขียดอยู่ในปากนะคุณ

งอกออกมาจากขาหน้าข้างซ้ายอีกสองข้าง
ลักษณะสีเหมือนคล้ายตีนไก่เหมือนกัน
อะใช่เห็นแล้วก็เอาไปต้มกินเป็นซุปเปอร์ตีนไก่
จะบ้าเหรอเรื่องของเรื่องชาวบ้านเขาเชื่อเขาถือ
ว่ากบแปลกประหลาดแบบนี้มาให้โชคให้ลาบหรือเปล่า
มันมีตั้งหกขาแล้วแต่ละขามันมีห้านิ้ว
แต่ว่าไอ้ขาพิเศษที่มันยืดออกมาน่ะ
มันมีนิ้วแค่สี่นิ้วเท่านั้นเอง
เอาดูดินับดูดิ ห้าเขาว่าอย่างนั้น ปกติมันมีกี่นิ้ว อ๋อเหรอ
ห้าหรือเปล่าไม่รู้ สองเออห้าจริง
ใช่ไหมปกติมันจะมีห้านิ้วเปล่าขาข้างหนึ่งของกบ
ขาเล็ก ไม่รู้อะจะห้าหรือสี่ตอนนี้ก็ลืมไปหมดแล้วแหละ
แต่เรื่องของเรื่องสิ่งที่มันประหลาดที่สุดของเจ้ากบตัวนี้คือ
มันมีหกขา เออเพราะปกติมันก็มีแค่สี่ถูกไหมล่ะ เออเออ
ใช่คือมันมีขาซ้ายอะสามขา
มันเหมือนโผล่มาแบบซ้อนแยกออกมา
คือปกติขวาหนึ่งซ้ายหนึ่งแต่เนี้ยซ้ายมีสามอะ
แล้วเขาบอกว่ามันเปลี่ยนสีผิวด้วยด้วยนะบางครั้งมันเป็นสีเขียว
บางครั้งเป็นสีทองเหลืองอร่ามแล้วแต่อารมณ์มัน กบเปลี่ยนสีได้
กบเปลี่ยนสีได้ ใช่กบเปลี่ยนสีได้โดยปกติ โอ้
คุณผู้ชมฮะ บอกเลยนะเจ้าของบ้านเขาก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะ

เมื่อลวดลายมันก็ไม่ได้บอกอะไรเลย
นับนิ้ว อ่าถูกต้องเขาบอกว่านับนิ้วมัน
ก็นับไปเถอะมันมันมองไม่ชัดอะ

ปกติมีห้าใช่ไหม ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบ ใช่ไหม

นี่ก็เหมือนงุมงำงุมงำบ่นอะไรก็ไม่รู้

ดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ